ตั้งคำถามเลยนะคะคุณแม่บอกว่า
ฝากเลี้ยงลูกสาววัยหนึ่งขวบกับสิบหกวันไว้กับป้าของน้อง
จู่สองวันหนึ่งคืนมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง

ทีนี้หลังจากเสียชีวิตแล้วเอาน้องไปฝังศพไว้ที่วัด
แต่คุณแม่บอกว่ายังติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

แล้วล่าสุดก็มีการไปขุดศพน้องกลับขึ้นมาใหม่
ใช่จะเอามาชันสูตรแล้วนะครับ
เพราะว่าคุณแม่กับญาติญาติบอกว่าเอาล่ะเราตกลงกัน

จากเด็กที่ร่าเริงหน้าตาน่ารัก
ต้องมาเสียชีวิตกับคนที่ใจร้าย
ไปฝากเลี้ยงไว้แค่สองคืนกับหนึ่งวัน
แก้มตายเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
ทุกคนต้องการสาเหตุกันทั้งนั้น
ไปถามคนที่เลี้ยงน้องแก้มว่าน้องเป็นอะไร
คำตอบที่ได้คือน้องท้องเสียป้าของน้องบอกมาแบบนี้นะคะ
แต่ตอนที่น้องแก้มอยู่กับแม่
แม่บอกว่าน้องไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอาการไข้
น้องน่ะร่าเริงตามปกติ
หลังจากที่น้องแก้มเสียชีวิต
แม่เล่าต่อบอกว่าไปฝากเลี้ยงไว้กับป้า
สองคืนกับหนึ่งวันประมาณเที่ยง
ป้าพาน้องแก้มมาหาแม่
ตอนที่พาน้องมาน้องแก้มมีอาการชักแล้วก็ตาค้าง
น้องเสียชีวิตตอนนั้นไปไม่ถึงโรงพยาบาล
ญาติฝั่งแม่ของน้องแก้มพาน้องแก้มไปทำพิธี
ที่วัดมุกธาราตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ก็มีการฝังน้องแก้มแล้วก็เสร็จปุ๊บทุกคนก็กลับ
ส่วนแม่น้องแก้มก็ร้องไห้ทรมาน
น้องจากไปไม่มีวันกลับ นะครับ
แล้วก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจตลอดเวลาน้องแข็งแรงดี
แล้วทำไมน้องถึงตายแค่ไปฝากเลี้ยงไว้สองคืน
ใช่ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดมุกธารานะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุก็พาไปชี้จุดฝังศพน้องแก้ม
พบว่าก็เป็นลักษณะคือฝังลงไปในหลุมดินไม่มีการฝังกลบ
ล่าสุดค่ะฝ่ายแม่ไปแจ้งความร้องทุกข์
กับตำรวจที่โรงพักบางขันที่นครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการปรึกษาหารือกับญาติญาติแล้วติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยขอให้ตำรวจไปชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้ง

ใช่ครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพื่อจะนำศพของน้องแก้ม
ชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด

โดยเฉพาะคุณแม่ที่ต้องทรมานใจแบบนี้นะครับ
ว่าลูกเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่นะครับ